มีชายคนนึงนะคะกำลังช่วยตัวเองค่ะคุณ
สำเร็จความ คลิปอะไรไม่ได้ดูเลยจริง
เชอรี่เสียงสูงมากแถวบ้านเรียกโกหกนะ

เพราะว่าไปหน้าตาละไม้คล้ายกับคุณก๊อตอิทธิพัฒน์ธานิตค่ะ
พระเอกวัยรุ่นป้ายแดงเลยที่ตอนนี้กำลังมีผลงานซีรีส์แนวชายรักชาย

ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้นะคะหนุ่มก๊อตพร้อมทีมผู้จัดการส่วนตัวค่ะ
ก็ได้เดินทางไปแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด

เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ที่โพสต์แล้วก็แชร์คลิปดังกล่าวค่ะ
โดยภายหลังนะคะจากการแจ้งความคุณมีล่าผู้จัดการส่วนตัวค่ะ
เปิดเผยว่าตัวหนุ่มก๊อตเนี่ยยอมรับเองนะคะว่าเป็นคนในคลิปจริง
ซึ่งได้อัดไว้ด้วยความคึกขนองตอนยังไม่บรรลุนิติภาวะ
คือเอาจริงมันก็ต้องยอมรับแหละทั้งหน้าทั้งรอยสักทั้งทุกอย่าง

เขาบอกว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะนะอายุประมาณสิบแปดปี

และเมื่อคลิปหลุดออกมาค่ะก็กระทบกระเทือนจิตใจนักแสดงหนุ่มมากเลยนะคะ
เพราะถูกวิจารณ์ไปต่างนานาเลยค่ะ
แล้วก็ยังกระทบถึงหน้าที่การงานอีกด้วยค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะตอนนี้ค่ะทางผู้ใหญ่กำลังจะประชุมแล้วก็หารือนะคะ
ก่อนที่จะมีการกำหนดวันแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ทางด้านผู้จัดการก็ตอบแบบนั้นนะคะ
แต่ทางด้านหนุ่มก๊อตนั้นค่ะผู้สื่อข่าวนะคะรายงานเลย

ก็ได้วิ่งหลบผู้สื่อข่าวที่รออยู่ด้านนอก

เนื่องจากยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ในตอนนี้ค่ะ
เห็นแบบนี้แล้ววัยรุ่นไทยคิดหน้าคิดหลังกันให้ดีแล้วกันนะครับ
คุณผู้ชมต้องบอกว่าไม่ได้ว่าคุณเกี่ยวกับว่า
วันหนึ่งคุณจะเป็นดาราหรือว่าวันหนึ่งคุณจะเป็นใคร
แต่รู้ไปเลยว่าต่อให้คุณไม่ได้เป็นคนในวงการบันเทิงเนี่ย

คือเราไม่รู้ว่าโตขึ้นไปเราจะเป็นอะไรอย่างนี้เนาะ
ที่สำคัญได้รับโอกาสในวงการบันเทิงด้วย

ใช่ค่ะหายใจเข้าลึก